ฟุตบอลไทยลีกกันบ้างนะครับความเข้มข้นในการแย่งจ่าฝูงมีการสลับสับเปลี่ยนกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่เชียงรายสัปดาห์ก่อนขึ้นเป็นจ่าฝูงคราวนี้ตกจากบัลลังก์จ่าฝูงให้กับบุรีรัมย์อีกครั้งนึงครับ
ก็เป็นว่าจบเกมบุรีรัมย์สามแต้มนะครับ สกอร์เดียว หนึ่งศูนย์ เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ แซงเชียงรายกลับมาเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่ง
ไปดูฟอร์มของเชียงรายกันหน่อยครับที่ตกจากบัลลังก์จ่าฝูงนะครับ
ก่อนลงสนามนี่ก็หลังจากฝูงแต้มไม่ได้ขาดอยู่แล้วนะครับ
คือมันพร้อมจะเปลี่ยนแปลงในทุกอาทิตย์เจอกับราชบุรีนะครับอันดับสิบ
ทดเจ็บครึ่งแรกครับโอ้โหราชบุรีทิ้งบอลยาวแล้วอภิรักษ์วรวงศ์ครับ
ประตูของเชียงรายออกมาเตะสกัดนอกเขตเป็นไปได้ยังไงครับ
บอลไปติดยานิกโบลี่แล้ว เกือบเหมือนกันนะครับ
บอลโดดในข้ามคาน แต่สุดท้ายครึ่งหลังครับนาทีห้าสิบ
จักรพันธ์พรสัยครับจ่ายให้กับทางลอสเซมี่คาราบูเอนะครับ

และเกมทำท่าว่าจะจบด้วยชัยชนะของทีมเยือนแต่ทดเจ็บนาทีสุดท้ายครับ

บิโรซิมาครับหลุดเข้าไปยิงตีเสมอให้กับเชียงรายหนึ่งหนึ่งนะครับ
แบ่งแต้มไปเชียงรายตกจากจ่าฝูงหลังจากขึ้นนำได้นะครับ

อีกคู่ครับไปดูพีทีประจวบอันดับสิบสี่เจอการท่าเรืออันดับสามครับ
ชนะมาสองนัดรวดนะครับภายใต้การคุมทีมของโชคทวีพรหมรัตน์ที่เข้ามาทำหน้าที่แทนเจเด็ดมีลาภนะครับ
นาทีเจ็ดสิบสี่ปีโป้ศิโรจน์ฉัตรทองครับเปิดเข้ากลางตธนบุญเกษารัตน์ของท่าเรือสกัดพลาดนะครับ
ทำให้ประจวบขึ้นนำครับ จากนั้นทดเจ็บนาทีสุดท้ายนะครับ
โจซิมาได้ซัดหน้าเขตโทษไปติดเซฟของณัฐพงษ์ขจรมาลีแต่บอลไปเข้าทางโรนัลโดแบ็กเบิร์นนะครับ
หลุดกับดักล้ำหน้าซ้ำเข้าไปครับนักเตะใหม่ของท่าเรือตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง และจบ ด้วยการแบ่งแต้มกันไปครับ
ผลอีกสองคู่ครับชัยนาทเสมอกับเชียงใหม่ สองสอง แล้วก็สุพรรณบุรีนะครับเสมอกับแบงคอกไปหนึ่งต่อหนึ่ง
หลังจากผ่าน ยี่สิบสอง เกมนะครับ บุรีรัมย์ครับ สี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับ
ก็แซงเชียงรายขึ้นมาเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับแล้วก็อันดับสามในท่าเรือนะครับสามสิบเจ็ดคะแนน
แบงคอกสามสิบห้านะครับแต้มเท่ากับสมุทรประการซิตี้
แต่ว่าประตูได้เนี่ยบวกอยู่ สิบสี่ ลูกขณะที่สมุทรปราการเนี่ยบวกอยู่ หนึ่ง ลูกครับ